คุณผู้ชมคะสำหรับบ้านไหนที่มีสารพระภูมิ
บางทีเวลาต้องการจะทิ้งเราจะเห็นภาพบ่อยเลย
บางทีเอาไปทิ้งข้างทางแล้วมันก็กลายเป็นภาพไม่น่ามองด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้จะพาไปดูวัดแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ค่ะ
เขามีโครงการโครงการนี้ชื่อว่าสร้างบ้านให้ผีอยู่
ที่วัดแม่ตะไคร้นี่แหละคุณผู้ชม ยังไงฮะ
นี่คุณใครที่มีสารพระภูมิเก่าไม่ต้องไปทิ้งข้างทาง
เอามาบริจาคให้ที่วัดนี้ได้เลย เพราะว่าที่วัดนี้เนี่ยนะคะ ครับ
อยู่ที่ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนที่จังหวัดเชียงใหม่
ถือว่าเป็นวัดที่อยู่บนดอยสูงของอำเภอแม่ออนเลย
ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
แล้วที่นี่เขาดังเรื่องนี่คุณดูสิโอ้โหเป็นอุทยานนรกภูมิค่ะ
จะมีรูปปั้นขุมนรกจำลองในการลงโทษคนที่ทำบาปช่วงเป็นมนุษย
นี่เมื่อกี้เห็นอะไรเห็นเปรตใช่ไหม ครับ
อนาคตเนี่ยวัดเขาเตรียมไว้ว่าจะมีโครงการสร้างบ้านให้ผีอยู่
ซึ่งเราก็ได้พูดคุยกับพระใบดิกาเทียนชัยสุพัทโท

บอกว่าแนวคิดนี้มาจากท่านเจ้าอาวาส
ที่เดินทางไปกิจนิมนต์ตามสถานที่ต่าง
แล้วก็เห็นว่ามีคนเอาสารพระภูมิเจ้าที่
ไปทิ้งตามใต้ต้นไม้ใหญ่ตามข้างทางตามถนนหนทางต่าง
แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนนั้นก็กลัวสิ
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเห็นเป็นดวงวิญญาณ
แล้วบางทีมันก็เกิดอุบัติเหตุยามค่ำคืนด้วย
ทีนี้จากแนวคิดนี้เลยต้องการจะเอาสารพระภูมิ

เพื่อที่จะอัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนตามที่ต่างให้ได้มาอยู่
ให้ได้มาสิงสถิตตรงสถานที่แห่งนี้
นี่คือโครงการสร้างบ้านให้ผีอยู่ค่ะ
เรามาทำให้บ้านให้ผีอยู่
เพราะว่าสัมภเวษีผีเล่ร่อนต่างบางทีเนี่ย
บางคนตายไปแล้วนะไม่เคยทำบุญไม่เคยอะไรเลย
ก็เป็นผีเล่ร่อนตามถนนไป
และทำให้เวลาคนขับรถกลางคืนเกิดได้รับอุบัติเหตุ
ก็เพราะอะไรบางทีเห็นดวงวิญญาณต่าง
เห็นผีเห็นอะไรบ้างซึ่งจะจริงหรือไม่จริง
แต่ว่าตอนนี้เราอยากจะ สร้างบ้านให้ผีอยู่
ก็คือการนำศาลพระภูมิเก่าๆมา
เพื่อที่จะมาตั้งไว้บริเวณขุมอุทยานนรกนี้

ว่าใครที่มีสารพระภูมิเก่าอยากจะทิ้งเนี่ย
ไม่ต้องไปทิ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ไม่ต้องไปทิ้งตามข้างทางครับ
เอามานี่เลยมาบริจาคได้ที่วัดแม่ตะไคร้
หรือว่าใครที่ไปพบเห็นสารพระภูมิทิ้งอยู่ตามจุดไหน

เดี๋ยวท่านเจ้าอาวาสก็จะไปขนย้ายมา

ให้มาอยู่ในอุทยานนรกกระภูมิจำลองของวัด
จะได้ไม่กลายเป็นผีเร่ร่อนอีกต่อไป
แล้วก็เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะ
รวมถึงเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยค่ะ
สามารถติดต่อกับท่านเจ้าอาวาสวัดแม่ตะไคร้ได้เลย
นี่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ

ติดต่อไปที่ท่านเจ้าอาวาสได้เลยนะคะ

จะได้รู้สึกว่าเออปลงกับชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนะ

โครงการนี้เกิดขึ้นจริงสร้างบ้านให้ผีอยู่เนี่ย
พอมีการอัญเชิญดวงวิญญาณมาตรงอุทยานนี้แล้ว